ไปจัดงานวันเกิดที่ผับแห่งหนึ่งแล้วปรากฏว่าลูกน้องอะไปมอง
หน้ากับกาดในผับสุดท้ายถึงขั้นขับรถมาประกบแล้วยิง
จากกระจกหน้ารถทะลุมากระจกหลังแล้วก็พุ่งมาโดนต้นขาด้านขวาของก
ที่เขานั่งอยู่ท้ายกระบะค่ะ เหตุการณ์เกิดขึ้นเที่ยงคืนสิบห้านาทีนะคะ ก็กลางดึกที่ผ่านมานี่แหละเข้าสู่วันที่สิบสองแล้วนะคะ คนเจ็บค่ะเป็นนายสุรสิทธิ์ภูลเกิดถูกยิงเข้าต้นขาขวานะคะ
ตำรวจสพยมราชพัฒน์เพชรบุรีก็ลงพื้นที่ตรวจสอบ
ได้คุยเบื้องต้น รู้มาว่านายสุรสิทธิ์เนี่ย
เขาเป็นพนักงานรักษาความปลอดภัยหรือเป็นกาดร้านทองสุกซึ่งเป็นสถานบันเทิง
นายสุรสิทธิ์บอกว่า วันนั้นเนี่ยเขาเห็นแฟนเขามาร่วมงานวันเกิดของนางสาวจันเพญ
ฉายาที่คนแถวนั้นเรียกกันก็คือเจ๊ทรายจัดหนัก
บอกว่าเป็นเจ้าแม่ปล่อยเงินกู้นะคะเป็นการปล่อยเงินกู้นอกระบบด้วย
เขาบอกว่าเจ๊ทรายเนี่ยมาจัดงานวันเกิดที่สถานบันเทิงแล้วแฟนสาวเขาก็ไปร่วมงานด้วย
เขาก็เลยเดินเข้าไปทักแฟน จังหวะเดินเข้าไปก็มีผู้ชายคนนึงที่อยู่ในกลุ่มของเจ๊ทรายเนี่ย
เคยเป็นคู่อริเก่าของเขาเองมองหน้าเขาแต่ตอนนั้นอะแค่มองหน้ากัน
ยังไม่มีเหตุการณ์ทะเลาะชกต่อยวิวาทอะไร ทางด้านเจ๊ทรายก็เห็นก็รู้แล้วแหละว่าสองคนนี้เป็นคู่อริกันมาก่อน
ก็เลยไม่เอาดีกว่ากลัวจะมีปัญหาก็เลยขอตัวกลับก่อนกับแก๊งที่มาเลี้ยงวันเกิดด้วยกัน
นายสุรสิทธิ์เองก็กลับเหมือนกันโดยมีแฟนสาวเป็นคนขับให้เป็นกระบะวีโก้สี่ประตูทะเบียนกนสี่ห้าหนึ่งห้านะคะ
จังหวะขากลับเนี่ยนายสุรสิทธิ์เขานั่งอยู่หลังกระบะนั่งสูบบุหรี่
ออกจากร้านมาสองร้อยเมตรเข้าถนนเพชรบุรีหาดเจ้ามุ่งหน้าเข้าอำเภอเมือง
แล้วก็ได้ยินเสียงปืนดังขึ้นหลายนัดนายสุรสิทธิ์จากที่นั่งอยู่ท้ายกระบะก็เลยลุกขึ้นยืนดู
ปรากฏปั้งนัดหนึ่งค่ะทะลุกระจกจากกระจกหน้าทะลุผ่านกระจกหลังตรงแคป
พุ่งเข้าต้นขาขวาของเขาจังเลยทำให้เขาได้รับบาดเจ็บนะคะ
ส่วนน้องแฟนสาวของเขาที่เป็นคนขับรถนะคะก็ไม่ได้รับบาดเจ็บอะไร
เราส่งคุณบอมอภิวัตรลงพื้นที่ไปที่สถานบันเทิงที่เกิดเหตุนะคะ
เขาบอกว่าตรงนี้เนี่ยได้ไปคุยกับพนักงานทำความสะอาดในร้าน
ทั้งหมดยืนยันว่าไม่รู้เรื่องอะไรเลยจริง
แล้วก็ไม่เห็นว่าในร้านจะมีเรื่องทะเลาวิวาสกันด้วย
เราก็เลยเดินทางต่อไปที่จุดเกิดเหตุ
ที่ถนนเมืองเพชรหาดเจ้าสำราญเนี่ยค่ะห่างจากสถานบันเทิงแค่สองร้อยเมตร
ไม่มีวัตถุพยานไม่มีร่องรอยกระสุนปืนหรือความผิดปกติอะไรเลยนะคะ
เราเลยไปคุยกับคุณหมอฮัทเป็นคุณหมอประจำโรงพยาบาลสัตว์ที่เพชรชบุรี
อยู่ในช่วงเวลาที่เกิดเหตุใกล้กันนี่แหละ
เขาบอกเที่ยงคืนเขาคุยโทรศัพท์อยู่หน้าบ้าน
ได้ยินเสียงปืนดังขึ้นหนึ่งนัดแล้วลูกกระสุนปืนตกใส่หลังคาหน้าบ้านเขา
ตอนแรกก็คิดในใจโอ้ใครยิงปืนอีกแล้วเนี่ย
ไปเห็นเป็นลูกกระสุนตกอยู่แต่เขาไม่ได้เก็บมาดูค่ะ
มีตอนเช้าลูกน้องมาเก็บไปทิ้งถังขยะ
ได้ยินเสียงปืนหนึ่งนัด ตึ๊บแล้วก็มีเสียงลูกตกบนหลังคากิ้งลงมา
ลูกปืนเนี่ยตกมาที่หลังคาใช่ใช่.

ใครยิงปืนนะอะไรอย่างเงี้ยเราก็ไม่ได้สนใจอะไรอะไรอย่างเงี้
กระสุนมันลงมาที่นี่ครับ น่าจะ

คือมันเป็นเรื่องปกติที่เขายิงขึ้นฟ้ากันอะไรอย่างนี้
ในใช่หนึ่งอันที่สองคือคือตรงนี้มันเป็นสถานที่ที่มีสถานที่ท่องเที่ยวเยอะ
อะไรอย่างเงี้ยมันก็จะเป็นอย่างนี้อยู่แล้วอะไรอย่างเงี้ย
ทีนี้เราลองไปไล่ดูภาพจากกล้องวงจรปิดที่นักข่าวเราได้มานะคะ
หน้าร้านอัศวินพระเครื่องอยู่ห่างจากจุดเกิดเหตุประมาณหนึ่งร้อยเมตรค่ะ
เห็นเหตุการณ์ตอนเที่ยงคืน ยี่สิบสอง นาที นี่นี่นี่รถของนายสุรสิทธิ์กับรถฟอร์จูเนอร์สีดำเห็นไหมคะ
ขับตามกันมาเลยค่ะไล่กันมาเลย
หลังจากที่ผ่านกล้องวงจรปิดตรงนี้ไปเนี่ยก็คือมีการไล่ยิงกันนะคะ
วันนี้สภ.เมืองเพชรบุรีค่ะตำรวจเชิญตัวแฟนของคนเจ็บที่เป็นคนขับรถนะคะมาสอบปากคำอยู่หลายชั่วโมงเลย
สอบปากคำเสร็จเธอก็ให้เจ้าหน้าที่ไปส่งที่บ้านนะคะ
ทีมข่าวเองก็พยายามพูดคุยกับเธอว่ามันเกิดอะไรยังไงขึ้นพอจะรู้ไหมคิดว่าใครเป็นคนทำ
แต่เธอเดินหนีค่ะแล้วก็ไม่ตอบคำถามอะไรเลยขึ้นรถกลับบ้านไปนะคะ
หลายคนก็บอกว่าเอ้ยทำไมแบบถึงเล่าเหตุการณ์ให้ฟังไม่ได้ทั้งที่ก็เป็นคนอยู่ในเหตุการณ์แล้วแฟนก็ถูกยิงบาดเจ็บด้วย
แต่จริงก็เป็นสิทธิ์ของเขาอะนะคะว่าเขาจะให้สัมภาษณ์หรือไม่ให้สัมภาษณ์ก็ถือว่านั่นคือสิทธิ์ของเขาเขาให้ให้ข้อมูลกับตำรวจไปแล้ว
ช่วงบ่ายค่ะเจ๊ทรายเจ๊ทรายก็มาเหมือนกันนะคะพาตัวคนก่อเหตุมาค่ะ
สรุปแล้วก็เป็นลูกน้องเจ๊ทรายจริงที่ก่อเหตุชื่อนายชิสนุพงศ์พุ่มจิตหรือฟลุกอายุยี่สิบสามปี
ส่วนนายคมสันพงเทพหรือนายต๋องอายุ ยี่สิบเจ็ด ปีเป็นคนขับรถ มาแสดงตัวมาพร้อมกับทนายความนะคะ รับทราบข้อกล่าวหาด้วย
ทั้งสองคนรับสารภาพว่าก่อเหตุจริงๆแต่ตอนก่อเหตุเนี่ยเจ๊ทรายไม่ได้อยู่บนรถด้วย เพราะว่าคนขับรถกับผู้ก่อเหตุเนี่ยไปส่งเจ๊ทรายก่อนแล้วย้อนกลับมาก่อเหตุ
ถามว่าปมในการก่อเหตุคืออะไรเขาบอกเป็นคู่อริเก่าขัดแย้งกันมาประมาณสักห้าหกปีได้แล้วเมื่อคืนเจอหน้ากันก็เลยคอมเมนต์กันอีกรอบนึงสุดท้ายก็เลยมาก่อเหตุแบบนี้ค่ะ
เจ้าหน้าที่แจ้งข้อกล่าวหานะคะนายคมสันคือคนขับรถหนึ่งข้อหาคือร่วมกันพยายามฆ่าส่วนนายชิษณุพงษ์มือยิงเนี่ยโดนข้อหาร่วมกันพยายามฆ่าโดยเจตนาพกพาอาวุธปืนแล้วก็ยิงปืนโดยไม่ได้รับอนุญาตนะคะแต่ว่าเบื้องต้นวันนี้มาพร้อมกับทนายทนายข้อยื่นประกันตัวทั้งคู่ไปเรียบร้อยค่ะ